ผมเชื่อคนอยากเป็นรัฐมนตรีคลังมันเยอะ
แต่ถ้าเลือกคนไม่ดีขึ้นมาเนี่ย

ถ้าผมไปไปคุยกับนายก
ผมก็บอกว่าท่านนายกตอนเนี้ย
การที่ท่านปิดประเทศ มันต้องคลายแล้ว
ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคืออะไรนะครับ
แต่ว่า ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีคลังตอนเนี้ย

ตอนผมเป็นรัฐมนตรีคลังตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อย
ผมถูกด่ามาสิบกว่าปี

เนื่องจากการลอยตัวค่าเงิน
เพราะว่าเราไปกู้เงินมาแสนล้านแล้วไม่มีปัญญาใช้หนี้เขา

ถึงเวลาต้องแก้ผ้าก็ต้องแก้ผ้าให้คนดู

ฉะนั้นคนเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย

ของกระทรวงสาธารณสุขกับรัฐบาลอีก
จะเปิดประเทศหรือไม่เปิดประเทศยังไง
พอปิดไปเลยเศรษฐกิจก็หยุดไปหมด

แต่ว่าการเป็นรัฐมนตรีคลังตอนเนี้ย

คุณจะอัดฉีดยังไงจะมีโปรแกรมยังไงเนี่ย
คนเป็นรัฐมนตรีคลังนี่ไม่ใช่อยู่ดีก็ทำเป็น
มันมีเรื่องที่ต้องคิดมหาศาลเลยนะ
ผมเชื่อคนอยากเป็นรัฐมนตรีคลังมันเยอะ
แต่ถ้าเลือกคนไม่ดีขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเหนื่อยมากๆ
แต่ถ้ารัฐมนตรีคลังเข้าไปต้องไปทำงานตามนโยบายของ พรรค
ทำตามนโยบายของใครบางคนเนี่ยนะ

ถังแตกคืออะไรว่ามันแตกอยู่แล้ว
เอานั้นรัฐบาลเป็นหนี้อยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
รัฐบาลเป็นหนี้เก้าล้านล้าน งบประมาณปีแค่สามล้านล้าน
ถังแตกไหมคุณวัดยังไง
ถ้าถามว่าเป็นหนี้กี่เท่าของงบประมาณแล้วจะถังแตกไหมเนี่ย

ที่บอกว่าเงินคงคลังเหลือน้อยเหลืออะไร
มันไม่มีปัญหาอะไรเลยเงินคงคลังจะเป็นศูนย์ก็ได้
เพราะมีไปก็ไม่ได้ทำอะไร
ถ้ามันมีเงินอยู่กงคลังก็เหมือนมันก็มีเงินอยู่ในตุ่ม
ก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่มีความหมายก็คือว่ารัฐบาลยอม งบประมาณขาดดุลแค่ไหน
และภาระหนี้โดยรวมของรัฐควรจะไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นหนี้เยอะแล้วเป็นหนี้ต่างประเทศก็เยอะด้วยเนี่ยอันตราย
ถ้าเป็นหนี้เยอะเป็นหนี้เฉพาะในประเทศ ไม่ค่อยน่ากลัว
ตรงกันข้ามมันกับเหมือนเหมือนกับเกิด ภาวะสงคราม
เป็นภาวะของเชื้อโรค อย่างธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งมันหยุด

และการท่องเที่ยวนี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของเรา
ฉะนั้นก็เลยคนจนข้างล่างกระทบมาก
ไม่ว่าจะเป็นการบริการ
ด้านอาหารรถทัวร์
อาชีพเหล่านี้มันหายไปหมดเลย
จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไออยู่

การค้าระหว่างประเทศยังฟื้นไม่ได้

รอ รอโดยโดยแบงก์ก็ต้องเข้าไปช่วย
ฉะนั้นระบบธนาคารเอง
ถ้าไม่มีระบบการดูแลที่ดีนะ

เพราะว่าจากโรงแรม
หลายร้อยโรงแรมซึ่งไม่มีรายได้เลยนะ
ถ้าแบงค์ไม่ช่วยก็ผิดวิสัย
รัฐบาลไม่ช่วยก็ผิดวิสัยอีก
รัฐบาลก็คงต้อง อัดฉีดเงินเข้าไปช่วย

ที่จำเป็นต้องช่วย
คือสาขาเศรษฐกิจซึ่งยังไปไม่ไหวเลย
โรงแรม การท่องเที่ยว
ทำยังไงคนที่อยากจะไปเที่ยวที่ไกลกว่านี้
สามารถจะเที่ยวได้โดยงบประมาณเท่าเดิมที่เขามีใช้ได้

คือสิ่งที่เกิดกับอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ย

แล้วก็ทำสาธารณูปโภคที่ดีมาก

ว่าเรามาถึงจุดที่ถูกต้องแล้ว
แต่อยู่ดีๆเศรษฐกิจมัน

อาจจะไปโทษการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรืออะไร
อาจจะมีส่วนบ้างเล็กน้อย

จุดสำคัญของมันก็คือว่ามันใช้เวลาเยอะมาก
จนบัดเนี้ย มันยังไม่เกิด
นี่คือคำถามที่เราเรายังตอบตัวเองไม่ได้เลย
ผมก็เคยถามคนญี่ปุ่นนะครับ
โอเคไฟ ราคามาตรฐานไม่เป็นไร
ถนนหนทางดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
โอเคฉะนั้นมูลค่าที่ดินเนี่ยมันเริ่มไม่ถูก
สมมุติว่าที่ดินไม่แพงกว่าทำไมเขายังไม่มาอีก

พูดง่ายๆว่าเราขาดแรงงานมีทักษะถูกไหมคะ คือเราเรา
เรายังไม่สามารถพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ที่เหมาะสมกับความต้องการของเขา
ถ้าเราเริ่มสอนและบริษัทที่กำลังจะมาสนใจ
มันสร้างความเปลี่ยนแปลงทันที
ปัจจัยการผลิตทั้งสี่ตัวต้องมีความพร้อม

เขาเรียกอยู่ในกับดักรายได้ของประเทศ

ตรงเนี้ยจะทะลุมัน มีทางเดียวแหละ
ทรัพยากรธรรมชาติไม่ต้องไปหวังหรอกนอกจากที่ดิน
มันขาดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ถ้าผมไปไปคุยกับนายกผมก็บอกว่า

การที่ท่านปิดประเทศ มันต้องคลายแล้ว
จุดที่เราคลายคือเรายอมรับว่า
โควิดจะเกิดได้วันละกี่คน

เขาก็บอกชีวิตคือละครไม่ใช่การเมืองอย่างเดียวที่คือละคร
แต่การบริหารดูแลประเทศเนี่ย
ถ้าทำด้วย ด้วยความตั้งใจจริง มันก็จะได้ผลดี
จะทำโดยมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่
มันก็จะมี จุดซึ่งทำให้ ประเทศนั้นเสียประโยชน์ในบางส่วนไปได้ในที่สุด
แต่ชีวิตคือละครเหมือนกันทุกอย่าง